คุณผู้ชมค่ะไปเติมรอยยิ้มกันอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
กับครอบครัวนี้คุณอ้วนรังสิตค่ะ
ภรรยาของเขาคุณมะม่วง

อืม

ใครจะมีความสุขเท่ากับอ้วนรังสิต
มีภรรยาก็แสนสวยน่ารักใจดีกับลูก
แต่แอบโหดกับคุณสามีอุ้ย
ก็ความรักทั้งนั้นแหละค่ะ รับปะ
ลูกชายน้องโรหาก็น่ารัก

ออป้าเอามาก็เลยพาไปเจอพี่ช้างสักหน่อย
ปร๊า๊ง
오늘은 정말.
โถเต็มคาราเบลไปเลยคุณเพี่

ตอนแรกนึกว่าชอบเลยจัดให้แมทใหญ่
โดนเต็มเข้าไปเป็นเราก็เวอค่ะ
ขวัญเอ้ยขวัญมาโอเอนะคะ
ไม่ได้ปลอบลูกนะปลอบแม่